เพราะเป็นเรื่องของการทำมาหากินนะ
ในน้ำในท้องทะเลในพื้นดินในท้องฟ้าต่างเนี่ย
ล้วนมีทรัพย์สมบัติมหาศาลแล้วแต่เราเนี่ยจะมองเห็นหรือเปล่านะคะ
อย่างชาวบ้านที่โคราชเนี่ยตอนนี้นะคะเขาเตรียมอุปกรณ์ไปหาสิ่งสิ่งนี้
มันคือโต๊ะอีหยังอะไปเบิ่งค่ะ
ไปกันยามพบคล่ำพลบค่ำแบบนี้ที่ท้ายหมู่บ้าน

อะไร โต๊ะอีหยังคุณบอกโต๊ะไหน
ดิฉันหมายถึงว่าตัวอะไร

โตอีหยังภาษาบ้าน อีสานบ้านเฮา อ๋อ ครับ
เนี่ยค่ะไปดูตัวที่มันเกาะอยู่ตามกิ่งไม้นี่แหละ
เขาเรียกว่าแมงจีนูนแมงอีนูนหรือแมงจีนูน
ก็แล้วแต่สำเนียงแล้วแต่การจะเรียก
วิธีการก็คือต้องไปช่วงโพลเพลพบค่ำแบบนี้
เป็นเวลาที่ดีที่สุดเพราะมันจะออกมาหาอาหารเวลานี้
แต่ถ้าจะเข้าไปจะไปมือเปล่าแบบคุณลุง
คนที่คุณชนะเล่าเนี่ยไม่ได้ต้องมีอุปกรณ์นะคะ
อย่างแรกคือไฟฉาย ไม่งั้นมันก็มองไม่เห็นไง
อย่างที่สองก็คือไม้ยาวประมาณสักสามเมตร
แล้วก็มีขวดพลาสติกตัดครึ่งผูกติดที่ปลายไม้
ให้เหมือนเป็นไม้เอาไว้สอยเอาไว้แยงเอาไว้ ซ่อให้มันร่วงหล่นลงมาเนี่ยนะคะ
เป็นอุปกรณ์สำคัญเลยในการที่จะจับแมงจีนูนค่ะ
วิธีการนะคะก็คือว่าเราไปสังเกตดูแมงเหล่านี้
มันจะไปเกาะอยู่ตามต้นไม้ตามกิ่งไม้ต่างนะคะ
เราก็เอาไม้สอยนี่แหละค่ะไปไปสอยมัน
เคาะเดี๋ยวแมลงมันก็จะร่วงหล่นลงมานะคะ
ถ้าตัวไหนมันหล่นลงมาเยอะเกินไปแล้วก็
มือตะคุบใช้การกวาดในการเก็บมาก็ได้เหมือนกัน

ทีนี้ทำยังไงมันมีปีกถูกไหม

ชาวบ้านเขาก็ต้องเก็บใส่กระป๋องเอาไว้
นี่ค่อยเด็ดเหมือนเด็ดผลไม้เลยค่ะ
ผมรู้แล้วเป็นกระป๋องที่มีน้ำอยู่ในนั้นด้วยนะ

ใช่จริงเขาบอกแช่น้ำไว้ให้มันถ่ายอุจจาระของเสียออก

ในการที่หาพวกสัตว์ตามท้องถิ่นตามพื้นไร่พื้นนาแบบนี้นะคะ

แต่เห็นแบบนี้คุณผู้ชมจะบอกว่ารสเลิศมากนะ
แล้วก็เอาไปทำเมนูได้หลายอย่าง
เมนูเด็ดหนึ่งที่แนะนำกันก็คือแมงจีนูทอดกรอบ

ช่วงตัวมันไหมคะช่วงพุงมันเนี่ยค่ะ
ขาวแบบนี้นี่มันดีแท้เลยนะคะ
บางคนเคยทานเขาบอกว่าติดอกติดใจเลยนะ

เขาแบบส่งองค์ส่งออกกันไปเยอะแยะมากมาย
แล้วก็เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงด้วยนะคะ
ช่วงนี้ชาวบ้านเขาก็เลยเก็บขายสร้างรายได้กันไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมานั่นเองนะคะที่ตำบลจราเข้หิน
เอาให้มาดูกันเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านท้องไร่ท้องนา
ถ้าในเมืองเนี่ยคงหาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ

คือช่วงนี้แมงจีนูนเยอะนะหลายที่ก็ออกมาเป็นข่าวกันเยอะ
แล้วว่าเขาไปเก็บแมงจีนูนสร้างรายได้ได้ด้วย
ช่วงนี้เป็นอาชีพเสริมกันนะคะ